ผมได้สั่งการให้ตรวจสอบไปอีกครั้งหนึ่ง ว่าที่ดินเป็นยังไงแต่ไม่ใช่ชื่อของ ของบุคคลดังกล่าว
เป็นชื่อในนามบริษัท แล้วก็มีผู้ที่ยื่นขอเนี่ยไม่ใช่ชื่อนี้นะครับ
แต่ว่าก็สั่งให้ตรวจสอบด้วย ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้นะครับ
จะมีการขยายผลไปสอบอ่าการถือครองที่ดินของคุณเปรมชัยอะไรอีกไหม เอ่อถ้าถ้ามี
ข้อกฎหมายใดที่ต้องตรวจสอบก็ตรวจสอบนะครับ
หมายความว่าถ้าเป็นที่ป่าทางป่ามาให้ตรวจสอบเราก็ตรวจสอบ
เป็นที่สาธารณะให้ตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ในในในตามตามกฎหมายก็แล้วกันนะ